ช่วงนี้วันตรุษจีนใช่ไหมเมื่อวานนี้วันจ่าย วันนี้วันไหว้จ่ายแล้ว
พรุ่งนี้เดี๋ยวเป็นวันเที่ยวเมื่อวานนี้บรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยนะ
คนไทยเชื้อสายจีนเขาก็ไปซื้อของเพื่อจะไปเส้นไหว้ใช่ไหม
ไปถึงจับจ่ายใช้สอยตามตลาดกันคึกคักมาก
จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในช่วงเทศกาลตรุษจีนกันก่อนค่ะ
ไปดูที่แรกเลยนะคะนี่เริ่มกันที่บรรยากาศที่ที่สารเจ้าปู่ย่า
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองอุดรธานี
อยู่ที่ริมสวนสาธารณะวังมัชชาน้องบัวเขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ
ชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะก็นำเครื่องเส้นไหว้ค่ะ
มาทั้งหมูเป็ดไก่ผลไม้ขนมสุรามาตั้งไหว้ขอพร
ให้การค้าขายดีกิจการเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานก้าวหน้าประสบความสำเร็จ
หลังจากที่เนี่ยค่ะเรามีการไหว้เส้นไหว้เรียบร้อยแล้ว
ก็จะเข้าไปเสี่ยงเซียมซีเสี่ยงทายรับปีใหม่ด้วย
เขาบอกเสี่ยงเซ็มซีเป็นการเสี่ยงทายเพื่อต้อนรับปีใหม่นั่นเอง
ขณะที่คณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าก็มีการจัดการแสดงแบบนี้คุณเห็นไหม
มีการแสดงเฉิดสิงโตเฉิดมังกรเอ็งกอลอยเทียนขอโชค
แล้วก็มีการเขียนขอพรเอาไปผูกไว้บนสะพานสมปรารถนาสะพานนี้
นี่นี่ นี่ค่ะเขียนขอพรเลยคุณอยากจะขออะไรอธิษฐานอะไรก็เขียน
แล้วก็ไปผูกติดไว้แบบนี้นะคะ
รวมทั้งมีพิธีแก้ชงให้กับคนที่เกิดในปีชงต่างด้วย
คนที่เกิดปีชงเขาก็จะมาแก้ชงด้วยการซื้อ
กระดาษเพื่อไปไหว้เทพเจ้ามาปัดเป่าอะค่ะแก้ชงฝากดวงกันไว้มาร่วมทำพิธีแบบนี้
เยอะแยะมากมายสำหรับคนที่ปีชงนะ แต่ปีชงจริงตรงเลยก็คือมาเมีย
ใช่แล้วปีเดียวที่ชงเต็มเลยส่วนปีอื่นจริงแล้วไม่จำเป็นต้องแก้ชงก็ได้เหมือนกัน
ครับนะคะ ส่วนที่เชียงใหม่ซูอควาเรียมนะครับ
ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนด้วยการจัดเชิดสิงโตใต้น้ำครับ
คุณเคยเห็นไหม เชิดสิงโตใต้น้ำ ไม่เคยค่ะ
นี่ก็ครั้งแรกที่ผมเคยเห็นเหมือนกันครับโอ้โหเขาจัดอยู่ตรงไหน
อยู่ในอุโมงใต้น้ำทะเลที่เป็นจุดจัดแสดงตรงนี้ อ่า
ทำแบบนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับเขาจัดในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้
ก็ช่วงเทศกาลตรุษจีนนั่นแหละโดยจะจัดเชิดสิงโตเนี่ยวันละสองรอบนะ
สายหน่อยก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีแล้วก็ในช่วงบ่าย สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ
ไปเนี่ยนะฮะได้ลุ้นรับอังเปล่าเป็นส่วนลดค่าเข้าชมอีกด้วย
พิเศษจริงแล้วเขาบอกว่าพิเศษมากในวันตรุษจีนก็คือ๒๕มกราคม
ก็คือวันเที่ยววันพรุ่งนี้เขาบอกว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวนะครับ
มากันเยอะแล้วถ้าคุณเป็นนักท่องเที่ยวห้าสิบคนแรกเข้าชมฟรีเลย
เยี่ยมไปเลยสุดยอดเลยที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่เชียงใหม่เนาะ มันเป็นวันเสาร์ไง
ที่คนนิยมไปกันนะมีคุณผู้ชมส่งมาด้วยว่าเชียงใหม่อากาศเย็นนะคะสิบสี่องศา
นี่ก็ถือว่าเป็นเหมาะสำหรับวันพรุ่งนี้ไปเที่ยวกันนะคะ
บรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายจีนที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ตรงนี้แหละหลั่งไหลกันออกไปจับจ่ายใช้สอยซื้อของไหว้กันคึกคักไม่ขาดสายเลย
พ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่าปีนี้ตลาดคึกคักนะ
เพราะว่ามีลูกค้ามาซื้อของวันจ่ายกันตลอดทั้งวันยาวเลยค่ะ
ตั้งแต่เช้ายันดึกเลยโดยเฉพาะผลไม้มงคลในเทศกาลตรุษจีน
ส้ม ส้มกล้วยแอปเปิ้ลอะไรแบบนี้จะขายดิบขายดีเป็นพิเศษเลยนะคะ
ถึงแม้ว่าหลายคนจะบอกว่าแม่ บางอย่างผลไม้เนี่ยราคาค่อนข้างสูง
แต่ว่าพอเทียบกับของสดอื่นก็ยังถือว่าเอ้าถูกอยู่แล้วผลไม้ก็เป็นมงคลด้วย
ส่วนเสื้อผ้านี่ไปดูชุดกี่เผาชุดสีแดงต่างได้รับความสนใจมาก
ลูกค้ามาซื้อหาไปสวมใส่รับเทศกาลตรุษจีน
เพื่อความเป็นสิริมงคลกันอย่างต่อเนื่องเนี่ยค่ะบรรยากาศที่ฉะเชิงเซาก็คึกคักนะคะ ใช่ค่ะ
ไปดูบรรยากาศที่นครพนมนะคะที่ตลาดสดเทศบาลเมืองก็คึกคักเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะบรรดาชาวไทยเชื้อสายจีนเชื้อสายเวียดนามก็ออกมาจับจ่ายซื้อเครื่องเส้นไหว้ในเทศกาลตรุษจีน
ส่งผลทำให้เงินในจังหวัดในตลาดสะพัดเป็นอย่างมากเลย
แล้วนอกจากเครื่องเส้นไหว้แล้วนะคะก็มีพวกเป็ดไก่ขนมเทียนขนมเข็งอาหารคาวหวานผลไม้ไหว้เทพเจ้าแล้ว
สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ต้องไปดูนี่ค่ะเครื่องไหว้กงเต็กสำหรับไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
เพื่อให้คุ้มครองลูกหลานให้อยู่ดีมีสุขมั่งคั่งร่ำรวยครับ
ส่วนชุดเครื่องไหว้ที่ขายดีนะคะก็จะมีอะไรบ้างล่ะคุณรถสปอร์ตหรูอ่า
ต้องมีต้องมีนะคะเพื่อที่จะเป็นความเชื่อนะคะท่านจะได้มีรถในการสัญจร
หรือว่ารถยนต์ยี่ห้อดังก็มีบ้านหลังใหญ่นี่เลยทองค่ะเงินและทองคำแท่ง
เสื้อผ้าสุดหรูก็มีมากมายหลากหลายนะคะซึ่งปีนี้หลายร้านก็ปรับลดราคาเครื่องเส้นไหว้เป็นพิเศษอีกด้วย
เดี๋ยวนี้ก็จะต้องมีพวกแท็บเล็ตโทรศัพท์มือถือที่เป็นของกงเต็กที่จะเผาไปด้วยนะ
คือมันเหมือนเป็นสีสันอย่างหนึ่งนะสำหรับของกงเต็กที่ทันสมัยร่วมสมัยนะครับ
บ้านหลังใหญ่แบบว่าของแบรนด์เนมอะไรอย่างนี้ก็คือแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนก็แล้วกัน
เลือกหาจับจ่ายใช้สอยกันไป ถ้าเผาเยอะแบบนี้ก็ต้องระวังเรื่องฝุ่นละอองด้วย
กรมอนามัยก็เตือนแล้วก็ขอความร่วมมือด้วยว่าเอาแต่พอดี ค่ะ เอาแต่พอดีเนาะ